แต่ขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความเคารพเหมือนกัน
มีการทำความเคารพจากตำรวจไทยซ้อมกันใหญ่เลยฮะ
เป็นการทำความเคารพรูปแบบใหม่โค้งตามลำดับชั้น

แต่ถ้าสูงสุดเราเจอพบโค้งเนี่ยแทบจะตัวแบบนี้เลย
แทบจะเก้าสิบองศาเลยนะฮะชมด้วยตาท่านเองก่อนฮะ
ระบบใหม่ตำรวจไทย แค่นี้ครับจะโค้งแค่คอ คือบุคคลที่เสมอกันสมมติเป็นจะจะโค้งสวัสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโค้งแค่คอครับสำหรับผู้บังคับบัญชาจะตั้งแต่สามชั้นยศเหนือเราขึ้นไปยังคง

ถ้าสูงกว่านั้นหน่อยระดับผู้กำกับ
รองผู้กำกับหรือรองผู้บังคับการ
ถ้ารองผู้บังคับการเราจะโค้งที่ระดับหน้าอกฮะ

ระดับที่สองโค้งไปงัก
โค้งสิ โค้งยัง

อันนี้ระดับอะไรล่ะเอานี่ระดับสามเหรอ

ระดับสามคือระดับผู้บัญชาการ

พอผู้บัญชาการขึ้นไปเนี่ยคราวนี้จะโค้ง
หัวเนี่ยแทบจะมาถึงเข็มขัดเลยเห็นไหม ค่ะ

ผู้บัญชาการก็ต้องเป็นพลตำรวจโท

อันนี้เนี่ยมันเกิดจากการซ้อมจริงหรือซ้อมเล่น

แต่ถ้าทำจริงเอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหม
เอาเวลาไปทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนดีกว่าไหม

ทำไงลุงตู่ลุงป้อม

หัวต้องชิด หน้า ผากต้องชิดหัวเข่าเลยไหมชิดพื้นเลยหรือเปล่า
แล้วแต่อันนี้เป็นความเห็นนะฮะ
ตามรายงานยังไม่ได้มีคำยืนยันนะครับ
แต่การโค้งถ้าหากพูดถึงการทำความเคารพด้วยการโค้ง
ต้องไปดูต้นตำรับตอนนี้มาจากเพจพระจันทร์ลายกระต่ายนะค่ะ
หากการโค้งต้องไปดูต้นตำรับที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่เขาโค้งมาจะเป็นพันปีแล้วนะ
วิธีการโค้งให้ให้ให้นะแล้วแต่การให้
โค้งยังไงโค้งทักทายสิบห้าองศา
มุมนะมุมเป็นองศานะหรือโค้งเคารพต่ำลงมาหน่อย

นับจากลำตัว นับจากลำตัวตรงเนี่ยโค้งสิบห้าองศา
ตามด้วย สามสิบ องศา แต่หากโค้งแบบเคารพมาก
หรือเป็นการโค้งขอขมากับความผิดพลาด

ใช่ อุ้ยเขาโค้งหัวติดโต๊ะเลย
โค้งแบบสุดตัวเลยฮะสี่สิบห้าองศาอย่างน้อย
ว่าอันนี้อาจจะเป็นต้นแบบป่ะ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นต้นแบบ
มาจากประเทศญี่ปุ่นและตอนนี้ตำรวจไทยกำลังจะเอามาใช้
ในระบบของศรีกากีหรือตำรวจเช่นเดียวกัน

เวลาจะทำความเคารพเนี่ยต้องนึกก่อนว่า
มองดาวเขาก่อนกี่ชั้นยศห่างกันกี่ชั้นยศ
มองดาว มองช่อชัยพฤกษ์
รอบ แมบแมบแมบ ค่ะ
ว่าแค่ห้าคนก็ ตัวเอียงแล้วเป็นลมแล้ว นะฮะ เป็นลม ค่ะ อ่า